คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทางลงเขาโทน

เพราะเมื่อวานเกิดเหตุสองเหตุใหญ่

จริงทางลงเขาโทนตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่ทำให้คนตาย
และที่สำคัญมีเด็กด้วยนะ
มีเด็กอายุน้อยนิดเดียวต้องตายต้องสังเวยชีวิตตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถบรรทุก

หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์สามหกแปดเก้า บุรีรัมย์นะฮะ
ส่วนตัวลูกพ่วงหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่ บุรีรัมย์นะครับ

ใกล้หน่วยบริการตำรวจทางหลวงนาดี
ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
หลายคนรู้เลยว่าเส้นทางนี้คืออะไร

คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่พยายามระดมน้ำฉีด
เข้าควบคุมเพลิงนานกว่าสี่สิบนาที
จากเย็นจนถึงหัวค่ำเนี่ยนะฮะ
เพลิงจึงสงบแล้วคุณดูสภาพสิ
นี่คือสภาพรถบรรทุกแทบไม่เหลืออะไรเลย

หงายท้องทั้งถูกไฟไหม้
และที่สำคัญนะคุณนะศพคนตายสองศพ
ถูกแป้งมันสำปะหลังฝังกลบเอาไว้หมดเลย

ที่มันกระจายมาเกลื่อนถนนแบบนี้
คุณผู้ชมฮะจนกระทั่งขุดแล้วพบร่างดูสิครับ
ร่างนี่ขาวโพลนแล้วก็ก่อนหน้านั้นถูกไฟไหม้ด้วยนะ

แล้วก็แป้งมันทับไว้แบบนี้นะครับ

คนแรกก็คือผู้เป็นพ่อก็คือนายกิติศักดิ์

และน่าสลดใจฮะเพราะว่าลูกน้อยเด็กชายกิตินัน

ถูกไฟเผาไหม้ทั้งสองคนเลย
ก่อนเกิดเหตุนะครับผู้เป็นพ่อขับรถบรรทุกแป้ง
จากจังหวัดนครราชศรีมาจะไปส่งที่ชนบุรี
ขับรถลงมาถึงศาลเขาโทน
เครื่องยนต์และระบบเบรกน่าจะขัดข้อง
คุณผู้ชมฮะเราเคยนำเสนอบ่อย
โดยเฉพาะรถบรรทุกลงเขาโทนตรงนี้และอะไรฮะ

ใช่เป็นตลอดเลยเหยียบแล้ววืดเหยียบแล้ววืด
ใช่นะครับทำให้รถก็เบรกไม่ได้
ก็ปล่อยรถไหลลงมาเสียหลักพลิกคว่ำ
ตกร่องกลางถนนแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ทั้งสองคนหนีออกมาไม่ทันแน่นอนนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลนาดี
ขณะที่เพื่อนคนขับรถบรรทุกแป้งบริษัทเดียวกัน
คือขับตามกันมาแต่ทิ้งระยะกันไว้นะ
บอกว่าจุดนี้เป็นจุดอันตรายจริง
ทางลงเขารถใหญ่ขับยาก

ไปฟังพี่เขาอธิบายในเรื่องของระบบเบรกหน่อยนะฮะ

ถ้าสุดแล้วทุกคนก็ต้องปล่อยต้องปล่อยรถให้มันไหล
เพราะว่าถ้าไม่ปล่อยรถไหลพวกไหลตามหลังมาก็จะชน
เราก็ต้องเราอยู่หน้าเขาเราก็ต้องปล่อยให้มันไหล
แต่คราวนี้ว่ามันไหลน่ะมันจะผิดจังหวะหรือเปล่า

เอาสาเหตุที่ที่ปล่อยให้ไหลเพราะอะไร
คือว่าพอเบรกพอเบรกเขาลงเบรกมามันร้อนใช่ไหมล่ะ

มันมันมันมันโกกข้างล่างให้มันโกกไอ้ตรงล้อน่ะ
ให้ให้มันระบายความร้อน

คือรถใหญ่มันลงเขามาแบบนี้แม้จะใช้เกียร์ต่ำนะคุณ

เหยียบเบรกแล้วลมเบรกมันทำงานบ่อย
ดังนั้นนะถ้ามันร้อนก็ต้องปล่อยรถไหล
พอปล่อยรถไหลไม่เหยียบเบรกนะรถมันก็เร็ว

อันนี้วิธีหนึ่งที่ปล่อยรถไหลแต่ก็กลัวเสียหลักเหมือนกัน
แต่พอปล่อยรถไหลไปแล้ว
เพื่อให้ลมข้างใต้ท้องมันช่วยพัดหน่อย
ข้างล่างให้ระบบเบรกมันไม่ร้อนนะฮะ
ถ้าไปเหยียบเบรกอีกทีนะมันถ้าร้อนขึ้นอาจจะไฟไหม้ได้
หรือถ้าจอดทันทีนะเขาบอกไฟไหม้พลึบทันทีเลย

คือเส้นทางนี้เขาบอกโอ้โหถนนอันตรายจริงนะครับ
อย่างที่บอกไปเมื่อวานเกิดสองเหตุในวันเดียวกัน
อาถรรพ์หมายเลขสิบสามคือเมื่อวานสิบสามมีนาคม
นี่ฮะก่อนหน้านั้นสี่ชั่วโมงคุณ
ก่อนที่จะเกิดกับรถบรรทุกพ่วงเมื่อกี้ที่มีคนตาย
คือมีรถบรรทุกพ่วงน้ำตาลทรายบรรจุกระสอบมาเต็มคัน
หกโค้งลงเขาสารเขาโทนเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีดับเพลิงเอาไว้
ส่วนบริเวณตัวรถถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเลยนะครับ
ตำรวจสอบสวนคนขับรถนะฮะที่รอดตายหุดหวิดบอกว่า
ขับรถบรรทุกน้ำตาลมาจากจังหวัดนครราชศรีมา

มาถึงจุดเกิดเหตุอ้าวลมเบรกหมดเห็นไหม
พยายามดึงเบรกมือเพื่อหยุดรถไม่สามารถหยุดได้
ปล่อยรถไหลจอดรถลงไหลทาง
พอจอดปุ๊บนี่แหละฮะอย่างที่บอกไปมันร้อนอยู่ใช่ไหม

ตัวเขาเองหนีตายออกมาพร้อมกับภรรยานะฮะ
แล้วก็ถูกไฟคลอกตามร่างกายบาดเจ็บเล็กน้อย
มีคนช่วยนำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้วนะฮะ
เห็นไหมคุณผู้ชมถนนที่อาจจะอันตราย
ทำให้รถเนี่ยมันระบบเสียระบบลมเบรกนะมันเสียนะฮะ